สำหรับสัปดาห์นี้ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนหรือไม่ได้ทำอะไร
ฉันมีอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพมาแนะนำจังหวัดราชบุรี
ไม่ได้มีดีแค่โอ่งนะจ๊ะ
คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง เมืองโอ่ง ราชรี
ไปเลยค่ะเมืองเก่าแก่ไม่ไกลกรุงเทพแบบนี้
เดี๋ยวนี้ใครก็ไปเที่ยวกันอย่างอุทยานหินเขางูคุณ
นี่ไม่เคยไปเลยนี่คืออุทยานหินเขางูนะคะ
มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแปลกตามาก
เพราะว่ามันเป็นภูเขาหินที่เคยเป็นแหล่งระเบิดหินมาก่อน

ปัจจุบันนะคะหลังจากที่มีการยกเลิกการระเบิดหิน
ก็เลยถูกพัฒนาจนกลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้
ใครมาราชบุรีก็ต้องมาเที่ยวมาแวะมาเยี่ยมเยือน
เพราะว่ามันมีจุดถ่ายรูปเซลฟี่เยอะแยะมากมาย

ไม่ว่าจะเป็นสะพานแขวนตรงทางเข้า
หรือว่าทางเดินริมน้ำที่ทอดยาวลัดเลาะไปตามบึง

วันที่คุณไปนี่คุณมีคุณคนเดียวเลยเหรอฮะ?
ใช่ค่ะคุณคนอื่นไม่กล้าเข้าใกล้ดิฉันเลย
ไม่รู้ทำไมเหมือนกันดิฉันก็แต่งตัวปกติ
ทำไมคนถึงไม่กล้าเข้าใกล้ก็ไม่รู้นะคะ

และถ้าเกิดใครชอบเรื่องราวทางประวัติศาสตร์

อุทยานหินเขางูเนี่ยเขามีแหล่งโบราณคดีที่น่าทึ่งมาก
มีอายุเป็นพันปีนะคะตั้งแต่สมัยธวรวดี
มีถ้ำฤษีเขางูด้วย

เขาเรียกกันว่าพระพุทธฉายสมัยธวรวดี

อีกถ้ำหนึ่งชื่อว่าถ้ำฝาโถ
ก็จะมีพระพุทธรูปหินสลักเป็นพระนอน
หรือว่าพระพุทธศัยญาติในยุคเดียวกัน
สวยงามมากจริงค่ะ
นี่ค่ะคุณเรื่องราวทางประวัติศาสตร์

มีให้เราศึกษาได้ที่จังหวัดราชบุรีนี่แหละ
ถ้าเดินจนเหนื่อยไม่รู้จะทำอะไรต่อ

ใกล้อุทยานหินเขางูเขามีร้านอาหารน้องใหม่ไฟแรง
เพราะว่าเขาจะมีทะเลสาบส่วนตัว
ให้คนไปเดินเล่นไปถ่ายรูป
บรรยากาศดีคุณ
คุณดูนะร้านอาหารอะไรมีทะเลสาบส่วนตัวแบบนี้ ราคาอาหารเนี่ยหลักร้อยแต่วิวหลักล้านไปเลยค่ะ สุดยอด
ร้านนี้มีชื่อว่าร้านอินเลยานะคะ
แวะมากินข้าวมาฟังเพลงมานั่งดูพระอาทิตย์ตกแค่นี้ฟินแล้วอะ
อยู่ใกล้กรุงเทพนี่เองราชบุรี

แต่ถ้าเกิดอยากดูแบบเต็มๆทำยังไงคะคุณ เปิดค่ะไทยรัฐทีวีวันอาทิตย์นี้ ยังไง ครับ
พฤศจิกายนเปลี่ยนเวลาแล้วนะ
เที่ยงตรงวันอาทิตย์นี้มาเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวี
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวราชบุรีแบบเต็มอิ่มไปเลย

รายการโอ้โหไทยแลนด์